วัสดุสำคัญในการทำหน้าพรานก็คือไม้ที่นำมาแกะโดยจะใช้ไม้ที่มีชื่อเรียกเป็นมงคลและมีคุณสมบัติเป็นไม้เนื้ออ่อน เช่นไม้ขนุน ซึ่งปัจจุบันก็มีการนำไม้แข่มาใช้เพื่อให้ง่ายต่อการแกะ
นอกจากนี้ช่างก็จะใช้ผ้าแบบขนนกสำหรับตกแต่งทำเป็นผมงอก และสีที่นำมาใช้ทาหน้าพรานก็นิยมใช้สีแดง
ส่วนอุปกรณ์ขึ้นอยู่กับความถนัดของช่างแต่จะต้องมีซิลที่ใช้สำหรับการขุดแกะไม้ให้ได้รูปทรงหน้าพราน
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
สำหรับช่างแกะสำหรับตกแต่งทำเป็นความถนัดขึ้นอยู่กับความถนัดของช่างแกะไม้ให้ได้รูปทรงหน้าพราน